ที่เรานำเสนอบ่อยเหลือเกิน

อยากรู้เหลือเกินจะรอดไปได้สักกี่น้ำกัน

คุณผู้ชมฮะไปดูวินาทีที่เขาก่อเหตุหน่อย

ริมถนนหนองจิกตำบลรูสมิแล

มีกล้องวงจรปิดอีกมุมหนึ่งครับ จะเป็นหน้าห้างแห่งนี้ เห็นไหมคุณผู้ชม
ทั้งพลเมืองดีทั้งรอปภ พยายามวิ่งช่วยกันสกัดคนร้ายอะโอ้โอ้โอ้
คนร้ายเนี่ยเสียหลักล้มไปด้วยจังหวะนั้นเอง
รอปภจะเข้าไปชาร์จตัวแต่คนร้ายเอาไอ้ปืนที่พกมาด้วย
ชักขึ้นมาขู่ครับรอปภกระโดดหลบเลย
ไม่ได้ยิงเหรอไม่ได้ยิงครับไม่มีใครกล้าเข้าไปใกล้
ไม่รู้ว่าปืนปลอมหรือปืนจริงนะแต่สุดท้ายคนร้ายวิ่งหนีขึ้นไป
ขึ้นมอเตอร์ไซค์แล้วก็ขี่หลบหนีไปเป็นฮอนด้าเวฟสีดำครับ
ก็หลบหนีเข้าไปในตัวเมืองปัตตานีตำรวจเนี่ยวิทยุประสานจุดตรวจจุดสกัด
แล้วก็ให้ทุกหน่วยช่วยสกัดจับคนร้ายในทันทีแต่ยังไร้วี่แววอะสิ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเย็นเมื่อวานนี้ตอนหกโมงเย็นครับ
สอบสวนทราบว่าก่อนก่อเหตุเนี่ยนะคนร้ายเขาเหมือนจะดูลาดลาวก่อน
เดินวนไปวนมาหน้าร้านทองหลายรอบ จริงพนักงานในร้านทองก็ผิดสังเกตแล้วนะ
ก็เลยแอบไปบอกรอปภพี่พี่ดูคนนี้ไว้หน่อยจับตาดูไว้หน่อย
ไม่รู้โจรหรือเปล่าเนี่ยหนูละกลัวสุดท้ายเป็นไปตามคาดจริงด้วย
เขาเป็นโจรฮะมีอาวุธปืนด้วยคนก็ตกใจกลัวไงพนักงานก็ไม่กล้า
รปภก็ไม่กล้าเบื้องต้นตำรวจสภ.เมืองปัตตานีได้ตรวจสอบลายนิ้วมือ
แล้วก็ไปแกะรอยกล้องวงจรปิดทั้งในห้างแล้วก็ตามเส้นทางต่าง
เอาล่ะตำรวจบอกพอจะวิเคราะห์พฤติกรรมและรูปร่างคนร้ายได้ละ
ที่สำคัญคุณผู้ชม ไม่ใช่แค่โจรนะครับ
ตำรวจไปพบพิรุษผู้หญิงคนหนึ่ง ลักษณะน่าสงสัยอะ
คล้ายกับผู้หญิงคนนั้นช่วยดูต้นทางให้ด้วยครับ
ตำรวจอยู่ระหว่างตรวจสอบว่าผู้หญิงคนนั้นจะมีส่วนเกี่ยวข้องหรือไม่อย่างไร
กับการก่อเหตุครั้งนี้ของโจรคนนี้นะแต่เชื่อว่าติดตามตัวได้ไม่ยากหรอก
อีกไม่นานเดี๋ยวจับได้แน่นอนตำรวจมีการประสานไปยังร้านทอง
แล้วก็โรงรับจำนำทุกแห่งเลยให้ช่วยตรวจสอบสร้อยคอทองคำ
ที่อาจจะมีคนเอามาขายว่าไอ้ทองที่เอามาขายเนี่ย
ลักษณะไปตรงกับของร้านที่ถูกขโมยไปหรือไม่อย่างไรครับ
ต้องฝากตำรวจสภ.เมืองปัตตานีด้วยนะ หวังว่าจะจับได้โดยเร็วนะครับ อืมค่ะ ครับ